คุณผู้ชมฮะไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
คือที่หน้าสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาลสินนะ
แต่ละสำนักงานจริงเขาก็จะมีพระพุทธรูป
หรือว่าพระอะไรที่ไว้บูชาศักระ
คนจะไปทำงานก่อนเข้างานก็สาธุสาธุก่อน
ทีนี้พอตอนเช้าอ้าวพระนารายที่อยู่ที่ศาล
หน้าสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาฬสินธุ์หายไป

ใช่ครับใครมาขโมยไปสุดท้ายจับได้แล้ว
คนขโมยขโมยเอาไปขาย
เอาพระนารายไปขายหนึ่งร้อยบาทเองคุณ

แทงบอลช่วงนี้แหละบอลโลกเนี่ยนะฮะ
นี่ครับคนที่ขโมยไปคือนายประพันธ์มากพงพะเนา
อายุ สามสิบสาม ปีถูกตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์รวบตัวได้
หลังเขาก่อเหตุไปขโมยพระนาราย
ประจำสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาลสินนะครับ
จริงขโมยตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว
ทีนี้พอจับได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ในจุดเกิดเหตุนะฮะแล้วก็ได้พระนารายท่านคืนมานะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาลสินเปิดเผย
บอกว่าพระนารายที่ประดิษฐานหน้าศาลตรงสำนักงาน
หายไปตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ก็ถือว่าเป็นพระที่มีคุณค่าทางจิตใจนะฮะ
ข้าราชการเจ้าหน้าที่ประจำสำนักอุตสาหกรรม
ก็ได้รับมอบพระนารายองค์นี้มาจากทางกระทรวงอุตสาหกรรม
ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของกระทรวง

โดยทุกเช้าจะกราบไหว้สักการะก่อนที่จะเข้าสำนักงาน
พอจะออกสำนักงานก็หันไปกราบไหว้
ทุกวันพุธก็จะมีพิธีบวงสวง
ถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของข้าราชการของสำนักงานนะครับ
ทีนี้ทางรองภูมิกับสืบสวนสพเมืองกรสิน
บอกว่าหลังรับแจ้งฝ่ายสืบสวนก็พยายามลงพื้นที่นะ
แกะรอยกล้องวงจรปิดติดตามไทม์ไลน์ต่าง
ทราบว่าพระนารายองค์ดังกล่าว
ถูกนายประพันธ์นำไปขายให้กับแผงพระนะฮะ
จึงติดตามจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
ขณะที่นายประพันธ์ผู้ต้องหาบอกว่าโอ้โหพี่
ที่ผมต้องไปขโมยพระนารายตอนขโมยอารมณ์ชั่ววูบ
กลางคืนนะคุณตอนสักประมาณตีสองของวันที่ยี่สิบสามตุลาคม
ผมขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าสำนักงานพอดี
มองข้ามมาข้ามกำแพงมาเห็นอะไรสีทองอร่าม
เกิดความคิดโอ้โหน่าจะขโมยไปขายดีกว่า

พอนำไปขายแผงพระที่ตลาดนะคุณ
เขาให้ราคาแค่ร้อยเดียวนะฮะ
เนี่ยคุณสืบสกุลคือพอมองมาเห็นทองอร่าม
เข้าใจว่าเออไปขายน่าจะราคาดีน่าจะได้แบบเป็นหลักหมื่น
สุดท้ายได้หนึ่งร้อยนะแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจนะ
และสุดท้ายตอนไปทำแผนก็ต้องขึ้นไปกราบไหว้พระนาราย
ท่านไปทำพิธีขอขมานะฮะที่ยกท่านไปขายยกท่านไปไว้ที่อื่นนะครับ

ต้องหาไปตรวจปัสสาวะพบผลตรวจสีม่วงอีกนะ
แล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่างๆต่อไปนะครับ